กีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนไทยนะครับ
กับนักกีฬาพิการทีมชาติไทยครับ หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน
ทีมีเฮวันนี้ ไปฮาเฮกับเกมกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์
สื่อกับนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทย
ในงานพาราเพรส
งานนี้น้องพีชชี่
ผู้ประกาศสาวสวยหมวยอินเตอร์

ก็ไปร่วมแจมแข่งขันกับเขาด้วย
แต่ไฮไลท์ต้องไปดูวิ่งวิบาก
ที่ปิดตาพาเข้าเส้นชัย

ก็ทุลักทุเลแบบนี้

กินได้หมดกินได้หมดกินได้หมดไม่ใช่สีนั้น
ตีอย่างสะใจปี๊บแทบแตกเลยนะครับ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ